คุณผู้ชมพาไปดูอุบัติเหตุทางน้ำกันหน่อยนะ
เกิดขึ้นสักประมาณทุ่มหนึ่งของวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา
เป็นอุบัติเหตุเรือเล็กข้ามฟาก
ไปเนี่ยกล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนนะฮะ
เหมือนลักษณะไปเฉียวหรือไปชนเข้ากับเรือบรรทุกสินค้า
ซึ่งเขาก็กลับลำกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะ
แล้วปรากฏว่าคุณผู้ชมวงกลมสีแดงนะมีผู้โดยสาร
ซึ่งต่อมาทราบก็คือว่าเป็นรอปภ หายไปกับสายน้ำค่ะ

พบเป็นศพแล้วนะคะเมื่อเช้าที่ผ่านมา

อุบัติเหตุเรือเล็กข้ามฟากถูกเรือเดินสมุดบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
กลับลำกลางแม่น้ำเจ้าพระยาซัดเรือล่มทำให้ผู้โดยสารเนี่ยจมหายไปศูนย์ ศูนย์หายไปหนึ่งคน
เหตุการณ์เกิดขึ้นคือหนึ่งทุ่มยี่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดจากบริเวณท่าน้ำวัดคลองเตยนอกนะคะ
สามารถบันทึกภาพได้อย่างชัดเจน
คุณผู้ชมเห็นเลยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ล่าสุดเช้านี้ค่ะสักประมาณตีห้าไปพบร่างของชายคนดังกล่าวแล้วนะคะ
ลอยมาติดท้ายเรือลำที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ซึ่งจอดเทียบท่าอยู่ที่ท่าเรือคลองเตย
ทราบชื่อผู้ตายก็คือนายสมยศสวนเจริญ
มีอาชีพเป็นรอปภเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยการท่าเรือแห่งประเทศไทย
แล้วก็เจ้าหน้าที่บอกว่าก็นำศพไปส่งนิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ

ทีนี้คนขับเรือหางยาวก็คือคนขับเรือเรือเล็กข้ามฟากเนี่ย
นายอัธวัฒน์พรมสวัสดิ์บอกว่า
ขณะที่เขาจอดเรือเทียบท่ารอผู้โดยสาร
จากนั้นรอปภคนที่เสียชีวิตได้ลงเรือ
แล้วเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เขาเห็นว่า
เรือสินค้าขนาดใหญ่กำลังกลับลำ

คลื่นมันซัดมาที่เรืออย่างแรงเลยนะ
แต่เรือสินค้าแล้วก็เรือทักก็คือเรือลากดัน
เรือสินค้าเนี่ยนะก็ยังไม่หยุด

เขาจึงปล่อยให้เรือหางยาวไหลไปตามคลื่นที่ซัดมา
เพื่อไม่ให้อยู่ใกล้กับเรือสินค้า
ไปชนเข้ากับกำแพงวัดที่อยู่ติดกับท่าเรือ
แต่แล้วก็เห็นว่าใบพัดเรือสินค้าเริ่มหมุน
เขาจึงใช้มือจับกำแพงวัดเพื่อยึดไว้ยึดไว้นะ
ไม่ให้เรือถูกดูดเข้าไปในใบพัดเรือสินค้า
สู้แรงไม่ไหวคุณคิดภาพตามนะ
เรือใหญ่กับเรือเล็กใหญ่มากกับเล็กมากอะคุณ
คือเรือใหญ่มันมีแรงดึงดูดสูงอยู่แล้วนะ
แต่ว่าเคราะห์ดีนะคะที่มีคนเห็นโยนห่วงยาง

ส่วนรบพอจมหายไปกับสายน้ำนะคะ
ส่วนเรื่องของคดีความนะคะ
ร้อยเวรเจ้าของคดีสนบางคอแหลมบอกว่า
เบื้องต้นได้ไปสอบปากคำพยานแวดล้อมแล้ว
สักประมาณ ห้าถึงหก ปากเพื่อประกอบสำนวนคดี
แล้วก็ได้ประสานให้เจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่า
มาตรวจสอบเรือสินค้าว่าเดินเรือถูกต้องหรือเปล่า

ในข้อหาคือกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ